ลูกชายที่ว่าเมาแล้วทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยพ่อน่ะ

บอกน้อยใจก็พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน

พบร่างของนายบุญเลี้ยงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ถูกทำร้ายร่างกายนะครับนอนนิ่งอยู่ในบ้าน
ตำรวจสพนนาคำจับกลุ่มนายมนตรีอายุสามสิบเจ็ดปี
ลูกชายของผู้เสียชีวิตรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
นั่นแหละญาติเล่าบอกว่านายมนตรี
เอาเงินให้แต่พี่สาวแล้วก็ลงมือทำร้ายพ่อถีบตีเหวี่ยงลงพื้นนะครับ
แล้วตามไปเตะจ้ำเตะซ้ำจนสลบญาติญาติก็เห็นแล้วก็รีบเข้าไปห้าม
แต่มันไม่ทันแล้วครับคุณผู้ชมตำรวจคุมตัวนายมนตรีไปสอบปากคำ
แล้วก็หาสารเสพติดที่สพนนาคำนายมนตรีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนแล้วพ่อเข้ามาทำร้ายเขาจากด้านหลังเขาอ้างแบบนี้นะ
แล้วก็เลยชกกลับไปเพื่อป้องกันตัวนะครับพ่อถอยไปล้มแล้วเสียชีวิตไง
รับว่าเคยมีปากเสียงนะครับกับพ่อเรื่องรักลูกไม่เท่ากัน
โดยเฉพาะเรื่องเงินให้พี่สาวจังเลยเขาว่าแบบนั้นนะ
พี่น้องอีกสามคนทำไมไม่ได้ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าพูดครับ

ครับแล้วก็พ่อมาลอยตีข้างหลัง

ต่างคนต่างเอาออกจากกัน

พ่อเขาออกไปผมก็ออกไป

พ่อก็ไปวูบอยู่ข้างหน้ามันไม่ยุติธรรมนะครับ
เพราะว่ามีได้หยังมาก็มีแต่ไปช่วยเอื้อยเกื้อหยังเอื้อยจั่งซี้นะครับ
แล้วผู้เป็นน้องหลายหลายคน มันก็บ่ได้ใช้นำ
แล้วก็ซุมน้องซุมหยังซุมเอื้อยเขาก็บ่กล้าปากกล้าเว้า

น้อยใจเล่าดีมั้ย ครับก็น้อยใจครับ
อยากกราบพ่อแม่ครับ ที่เฮ็ดลงไปแล้ว
คุณผู้ชมช่วงบ่ายครอบครัวนำร่างของนายบุญเลี้ยง
มาประกอบพิธีทางศาสนานะครับแน่นอนครับท่ามกลางความโศกเศร้า

หลังจากขายรถกระบะได้ลูกชายก็ไม่พอใจ

ก็เรียกมาคุยมาอธิบายนะครับเรื่องเงินขายรถเนี่ยคือได้มา สี่หมื่นสองพัน นะครับ
แบ่งให้ลูกสี่คนคนละสามพันเท่ากัน

ส่วนเงินที่ลูกสาวคนโตเอาไปใช้หนี้ธนาคาร
เป็นเงินของสามีเขานะครับที่ส่งมาให้
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการขายรถกระบะอะไรเลย
ฟังภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยครับ เออแน่ล่ะว่าแม่ฮักพิงเอาเงินให้แต่เอื้อยแค่นั้นแหละเว้าใดว่าจะขึ้นจะควงก็อธิบายจังไดก็
ของแกนะ คันว่าเอาอะไรก็คือได้อันนั้นคันคันเห็นมีเงินมาก็ต้องให้มันผ่านมือมัน มันจังสิพอใจมันลงพ่อแม่มันเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวนี้มันลงพ่อแม่ ยืนยันบอกว่าเฮานี่ฮักลูกส่ำกัน ฮักซ้ำกันแม่บ่ได้ว่าแม่ฮักพิง ก็ตำรวจก็พานายมนตรีไปดำเนินคดีแล้วนะครับ ค่ะ